ดูเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
เหตุการณ์แรกกันก่อนที่จังหวัดสตูน
ตำรวจเตรียมเรียกครูพระท่านหนึ่ง
เขาให้ปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่มีคุณพ่อ
พาลูกสาวอายุ สิบสาม ปีเข้าแจ้งความ
บอกว่าครูพระท่านนี้เอามือชกที่หน้าของเด็กหญิงอายุสิบสามปี
โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเรียนวิชาภละศึกษาค่ะ
เด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีนะคะเป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งค่ะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูนพร้อมผู้ปกครอง
ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองสตูน
เพื่อให้เอาผิดกับครูพระที่ลงมือทำร้ายร่างกาย
ก็คือการชกเข้าไปที่บริเวณหน้าผากของเด็กหญิง

โดยระบุบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้

เด็กผู้หญิงคนนี้เล่นแชร์บอลกับเพื่อน
แล้วก็มีผู้ชายเข้ามาแกล้งด้วยการคว่างลูกบอลใส่
เธอก็เลยวิ่งไปหาครูค่ะไปขอความช่วยเหลือบอกคุณครู
ห้ามเพื่อนผู้ชายนี้ให้หน่อยหนูเล่นกับเพื่อนอยู่
มันปลาบอลใส่หนูเล่นไม่ได้เลย
แต่ว่าครูพระซึ่งเป็นคุณผู้ชายเนี่ยนะครับ
เวียงสะบัดใส่เธอจนเธอล้มลงไปนั่งกับพื้น
จากนั้นไม่พอค่ะครูชกเข้าที่บริเวณหน้าผากนะคะ

ด้วย อ่า แตะที่ไหล่แล้วก็ครูก็ผลักเลย หนูทำแบบนี้ แตะแตะที่ไหล่ ผลักแล้วทำไงต่อ ครูก็ ต่อยกี่หนอะ จำได้ไหมต่อยกี่ครั้ง สาม ตอนนี้มีรอยบวมกี่กี่แห่ง รอยบวมที่ด้าน ไม่มีแค่ตรงนี้
ซ้ายนี่เนาะ แล้วก็ผู้ว่า
ไงนะ ครูว่า ถ้า มึงมา
เกาะไหล่กูอย่างอะไรแบบเหมือนกับเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาจะจับเขาจะแจ้งนายจับกู
คือ ทำเสร็จหมดแล้วค่ะแล้ว เขาเขาทำ ต่อยเลยเลยเขาต่อยหน้าเลย
อย่างนี้ค่ะ แรงไหมกระเด็นไหมหนูกระเด็นไหม หนูนั่ง

หนูเหวี่ยงแล้วหนูล้มหนูล้มนั่งแล้วค่ะแล้วก็เขาก็ทำ ชกชกตอนที่ตอนที่นั่ง เขาเหวี่ยงให้หนูล้มก่อน ไม่รู้ว่าเหมือนกับหนูจะวิ่งแล้วหนูก็เขาก็ลุกขึ้นขึ้นมาค่ะ
แล้วหนูก็หล่นลงไป แล้วเขาก็ ต่อยต่อย

แล้วก็หนูก็ตอนนั้นหนูตกใจแล้วหนูก็ยกมือบอกว่าหนูขอโทษ
ขณะที่ผู้ปกครองของเด็กหญิง สิบสาม ปี

ด้านตำรวจภูทรเมืองสตูนแนะนำให้
ผู้ปกครองพาเด็กไปตรวจร่างกายแล้วก็เอาผลมาที่สถานีตำรวจนะคะ
ซึ่งสถานีตำรวจตำรวจต่างนี่เขาบอก

และเตรียมที่จะเรียกตัวครูพละคนนี้มาสอบปากคำค่ะ